คุณผู้ชมครับเรื่องของการแข่งขันประชันความอึดแล้วก็ความอดทนแห่งเอเชียเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วนะครับ
ปีนี้มีการแข่งขันแตะรถเพื่อชิงรถแล้วก็มีตัวแทนของคนไทยร่วมแข่งขันเนี่ยประมาณสิบคนด้วยกันนะครับ
ต้องทนกับความเหนื่อยล้าประมาณสามวันสุดท้ายก็จบลงไปได้ครับ
คุณสุทธิพงศ์เหมคตผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดการแข่งขันนี้พร้อมกันถึงที่สิงคโปร์ติดตามจากรายงานครับ

ปีนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน สี่ร้อย คนจาก เก้า ประเทศ มีคนไทยร่วมประชันความอึดถึง สิบ คน
กฎกติกาปีนี้เพิ่มความยากทวีความมันและของรางวัลก็ยิ่งใหญ่ขึ้นครับ
ร่วมไปเชียร์ร่วมให้กำลังใจคนไทยเพื่อคว้าชัยกลับบ้านกันครับ
กฎกติกาก็คือวางฝ่ามือไว้ในจุดที่กำหนด
นิ้วทุกนิ้วแนบชิดติดกับรถไม่ให้ฝ่ามือออกจากสติ๊กเกอร์
ทุก หก ชั่วโมง จะได้เวลาพัก ห้า นาที
พอถึงเวลาพักทุกคนจะรีบวิ่งมาในเต็นต์อำนวยการ
เพื่อพักเข้าห้องน้ำรับประทานอาหารนวดตัว
และปีนี้เพิ่มกฎเหล็กขึ้นมาก็คือ
ห้ามญาติเข้ามาหาผู้เข้าแข่งขันในระหว่างพัก
แต่เพิ่มความสนุกสนานในการแข่งขัน
สามารถให้ผู้ชมเล่นเกมออนไลน์
โหวตผู้เข้าแข่งขัน โดยผู้ที่ถูกโหวตมากที่สุด
จะได้เวลาพักเพิ่มอีก ห้า นาที
ประลองความอดทนผ่านไปเรื่อย
ทุกคนต้องต่อสู้กับการอดนอน
ความหิว และสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ
ทำให้ผู้เข้าแข่งขันหลายคนถอดใจออกจากการแข่งขันไป
คนเหลือน้อยการแข่งขันยิ่งเข้มข้นมากขึ้น
และคนไทยคนสุดท้าย คือนายพลภัยศาลประภาเศรษฐี
เกิดอาการเท้าบวมขาชาจึงต้องออกจากการแข่งขัน
ทำเวลาได้ สี่สิบเก้า ชั่วโมง สอง นาที
ในปีนี้ครับตอนพักเบรกเนี่ยปกติเราจะต้องนวดเท้าด้วย
แล้วเราลืมนวดเท้าเพราะว่าอาหารปีนี้มันเปลี่ยนไป

ทำให้เราจะต้องไม่เนตการกินมากกว่าเดิม
เราก็เลยลืมนวดเท้าพอเข้าเข้าชั่วโมงที่ สี่สิบ แล้วเนี่ย
เราก็เริ่มมีอาการเท้าบวมแล้ว
ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะไปให้ถึงจุดตรงหกสิบห้าชั่วโมงได้
แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปสี่สิบห้า สี่สิบแปดเนี่ย
เท้าเราก็บวมหนักแล้วแล้วเราก็เขยิบไม่ได้เลยตอนตอนเบรก
ซึ่งเราก็เลยจำเป็นต้องรักษาสุขภาพกับชีวิตเราไว้ก่อน
แล้วว่าโอกาสหน้าเราก็ค่อยมาใหม่ครับ
เวลาผ่านไปกว่า เจ็ดสิบสี่ ชั่วโมงจนเหลือ สอง คนสุดท้าย
นายอับดุลฮามิด บินโจนิด ชาวสิงคโปร์ก็เป็นผู้ชนะไป
ด้วยเวลารวม เจ็ดสิบสี่ ชั่วโมง สิบห้า นาที
มูลค่ากว่า หนึ่งล้านหกแสนบาทไปครอบครองครับ
โดยปีนี้เป็นปีที่ หก ที่คนไทยเข้าร่วมการแข่งขันแตะรถชิงรถ
โดยปีที่ทำสถิติได้ดีที่สุดคือปี สองพัน
คือนายสมัติเทพเสนทำเวลาได้ เจ็ดสิบหก ชั่วโมง เก้า นาที
สุทธิพงษ์ เหมคต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน